คุณผู้ชมตามกันต่อหน่อยนะคะสำหรับกรณีแก๊งปาร์ตี้บ้านบางบัวทอง
ไปรับงานเอ็นที่บ้านบางบัวทองค่ะล่าสุดตำรวจก็จับตัวมาได้แล้ว

รวมถึงมีการออกหมายจับน้ำอุ่นเพิ่มข้อหาซ่องโจรด้วย

ไปดูกันก่อนค่ะเมื่อวานนี้พลตำรวจโทอำพลบัวรับพร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แถลงการจับตัวนางสาวกริตยาฤทธิมังกร
หรือว่าเดียที่เป็นโมเดลลิ่ง
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจโทอำพลบอกว่า
พนักงานสอบสวนสพบางบัวทองได้จับตัว
โมเดลลิ่งเดียได้ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านประชาชื่นค่ะ
สอบสวนแล้วผู้ต้องหาให้การแค่ว่า
เป็นแค่คนติดต่อพริตตี้ไปรับงานเฉย
ซึ่งงานเนี่ยขอบขายก็คือ entertain และชงเหล้า
ส่วนเรื่องข้อหาเป็นธุระจัดหาเพื่อกระทำอนาจารย์

พลตำรวจโทอำพลบอกว่ายังไม่ได้บทสรุปหรอก
คดีนี้ต้องรอก่อนตรวจสอบให้ละเอียด

เพราะว่ามีใครมาเกี่ยวข้องอีกจะดำเนินคดีทันทีค่ะ
และถ้าหากว่ามีคลิปในงานปาร์ตี้หลุดออกมาอีกเนี่ย
ดีเลยหลุดมาเลยหลุดมาเยอะ

แล้วก็กำชับชุดสืบสวนให้เร่งตรวจสอบประเด็น
การอัดคลิปวิดีโอในงานปาร์ตี้ด้วยว่าอัดทำไม
ไอ้ที่ว่าคนเข้ามาดูเป็นห้าร้อยคนเนี่ยดูอะไร
มีการใช้ในการทำธุรกิจคือเอาไปขายหาเงินหรือเปล่า
ภาพมันอาจจะออกมาเป็นตอนตอน

ใช่ไหมคุณไม่ใช่เอาเฉพาะคุณดื่มเหล้า
ก็ยิ่งออกมาแสดงว่าผมจะได้รู้แล้วนะน้อง
มีคลิปนะไปขอมาให้หมดสิ
แล้วก็มีองค์กรตรวจสอบอยู่แล้วว่าคลิปมันตัดต่อหรือเปล่า
เนี่ยเราก็ต้องเล่นไปตามอย่างนี้แหละครับ
ส่วนกรณีของน้ำอุ่นหรือว่านายรัชเดชเนี่ยนะคะ

น้ำอุ่นเนี่ยเป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของลาลาเบลใช่ไหม
ล่าสุดถูกออกหมายจับเพิ่มเติมในข้อหาซ่องโจร
ก็คือข้อหาเดียวกันกับแก๊งหกคนที่บ้านบางบัวทองค่ะ

คือมีหกคนก่อนหน้านี้ที่ได้ประกันตัวไปแล้ว
เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะอายัดตัวน้ำอุ่นดำเนินคดีด้วย
เพราะมีหลักฐานเชื่อมโยงกับการจัดงานปาร์ตี้
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็เอาคลิปวิดีโอที่วันจัดปาร์ตี้เนี่ย
เขาบอกว่าหลักฐานนี้บอกได้เลยว่าทำไม
ต้องดื่มเหล้าเยอะขนาดนั้นจนทำให้เสียชีวิต
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยด้วยว่าทั้งงานเห็นลาลาเบลเมาอยู่คนเดียว

แถมมีแชทในกลุ่มไลน์ซึ่งลักษณะเหมือนเป็นกลุ่มไลน์ลับอะค่ะ
เป็นกลุ่มไลน์สี่ถึงห้ากลุ่มที่มีกลุ่มผู้ต้องหาหกคนเนี่ย

แล้วก็มีการนำคลิปของพริตตี้ที่มารับงาน

แล้วก็ภาพอนาจารย์ส่งกันในกลุ่มด้วยถามว่าส่งทำไม
เป็นคลิปเป็นไลน์ที่ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร
เพราะว่าญาตินำหลักทรัพย์เป็นเงินสด สี่หมื่น บาทยื่นประกันตัวต่อศาล
สารตั้งค่าประกันเอาไว้ที่สองแสน
คือได้ประกันตัวออกมาแต่ต้องใส่กำไรข้อเท้าค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วนะคะ